ไปเจอเมน ไปเจอเมนอันนั้นยังตลกแต่อันนี้ตลกไม่ออก
ตกน้ำไปดีนะครับเปิดประตูโดดออกมาหนีได้ทันครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณสระน้ำขนาดใหญ่ฮะ
ภายในวัดหนองขุนชาติด้านหลังโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัฒน์
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถเก๋งโตโยต้าโคโรนาสีแดงครับ
กู้ภัยต้องลากขึ้นมาจากสระใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
ก็เอารถไปที่โรงพักได้นะครับจากการสอบถามนายเฉลิมพงศ์เอี่ยมละอ
อายุยี่สิบห้าปีเขาเป็นเจ้าของรถยืนรออยู่ขอบสระนั่นแหละ
เนื้อตัวเปียกปอนเลยเล่าบอกว่าขับรถมาจากอำเภอวัดสิงห
จังหวัดชายนาฏครับนัดแฟนจะไปกินอาหารกัน
แฟนสาวส่งโลเคชั่นมาให้ เขาเนี่ยก็ขับรถมาเรื่อยครับคุณผู้ชมครับ
กระทั่งเข้ามาในวัดแล้วก็ขับไปตามถนนคอนกรีต
เพราะเข้าใจว่าน่าจะเป็นเส้นทางลัดน่าจะเป็นเส้นทางที่พาไปยังจุดหมาย
ประกอบกับขับรถมามันมืด แล้วไฟหน้ารถเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่สว่างพอครับ
เขาไม่เห็นหรอกว่ามันมีสระอยู่ข้างหน้ามารู้ตัวอีกทีป๋อมแปมซะแล้วครับ
เอาไม่อยู่ครับตกลงไปในสระน้ำแล้วจากนั้นเขาก็ตัดสินใจเปิดประตูครับ
กระโดดลงจากรถตัวเขาเนี่ยตกลงไปในสระน้ำด้วย
เพราะดีนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นออกจากรถได้ทัน
ไม่งั้นเขาบอกว่าไม่ได้กินข้าวกับแฟนแล้วแน่ครับ
ครับส่วนผู้เห็นเหตุการณ์นะครับซึ่งเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนนะครับ
เขามาเก็บตัวฝึกซ้อมกันอยู่ที่นี่บอกว่าเห็นแล้วล่ะพี่
เห็นรถคันนี้มาด้วยความเร็วเชียวแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุเขาก็ชะลออยู่นะ
จากนั้นก็เห็นคนขับเนี่ยเปิดประตูออกมาได้ทันแล้วรถเก๋งมันก็จมน้ำไปนะครับ
เขาก็เลยรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับ